ส่วนคดีที่เกิดขึ้นที่มีคนไปแทงพนักงานร้านพิซซ่า
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปเนี่ยนะคะ

เป็นมุมของอีกคนนึงที่ได้เผชิญหน้ากับผู้ก่อเหตุด้วยเช่นเดียวกัน
คือเพื่อนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกแทงนั่นเองนะคะ
เหตุการณ์ที่นายสรายุวงดีค่ะใช้มีดแทงนางสาวพรที่หน้าร้านพิซซ่าคอมพานี
ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
ทีมข่าวของเราวันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ฟุตบาทเยื้องจากหน้าร้านค่ะเป็นจุดที่นางสาวพรถูกแทง
ก็ยังพบว่ามีรอยคราบเลือดของผู้บาดเจ็บอยู่ที่พื้นเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะตรงจุดเกิดเหตุเห็นไหมคะ

ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายทรงพลขัดทรายขาวค่ะ

เขาบอกว่าจังหวะที่นายสรายุแทงผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาเองพยายามที่จะเข้าไปห้ามนะคะไม่ให้ทำร้ายผู้หญิง
คนเจ็บพยายามยืนหลบอยู่ข้างหลังเขาตลอดเวลาเลย
แต่ว่านายสรายุเนี่ยข่มขู่ข่มขู่เขาด้วย
แล้วพยายามจะใช้มีดกระหน่ำแทงไปที่นางสาวพรหลายแผล
จนกระทั่งเธอนอนจมกองเลือดบนทางเดินนะคะ
จากนั้นก็วิ่งขึ้นรถเก๋งขับหลบหนีไป
เขาพยายามใช้มือกดบาดแผลที่ท้องของนางสาวพร
เพื่อที่จะห้ามเลือดทั้งช็อกทั้งตกใจ
ไม่คิดว่าเพื่อนร่วมงานจะถูกแทงต่อหน้าต่อตาค่ะ สงสารมากครับ
ตอนที่กดแผลให้ครับว่าเหมือนเขาจะไม่ไหวแล้ว พอรู้ตอนนี้ว่าอาการเพื่อนโอ้โหเป็นตายเท่ากันนี้โอ้โหเราแบบคิดยังไง ก็ คิดแบบว่าอยากให้ จับคนร้ายมาลงโทษได้เร็วๆนะครับแบบนี้ ว่าให้มันมารับกรรมอย่างที่แบบว่ามันทำไว้นะครับ เนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่เผชิญหน้ากับคนร้ายฮะ
ส่วนคนนี้ค่ะนางสาวชนทิชากุลวง
เป็นเจ้าของหอพักที่นายสรายุผู้ต้องหามาเช่าอาศัยอยู่นะคะ
เธอบอกว่านายสรายุเข้ามาติดต่อเมื่อวันจันทร์ที่สิบกันยายน

รีบร้อนมีอาการเหมือนวิตกกังวลแล้วมาอยู่คนเดียว
บอกเหมือนมีปัญหามาจากหอพักเดิม
ทำสัญญาเช่าห้องสิบวันบอกกับเธอว่า ตั้งใจมาเช่าเพื่อทำงาน
แต่เธอบอกผิดปกติเพราะว่านายสรายุเองเนี่ยไม่ค่อยออกจากห้อง
ออกก็มักจะออกตอนดึกดึกแล้วก็พบพิรุธอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือตอนที่เข้าไปซ่อมประตูห้องที่เขามาเช่าเนี่ย
เห็นว่านายสรายุไม่เอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋านะ
เอาออกมาแค่ผ้าเช็ดตัวคือมาเช่าหออยู่แต่ไม่เอาของออก
เอาออกมาแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว เหมือนพร้อมไป เหมือนพร้อมหนี
หมอนไม่มีผ้าห่มไม่มีผ้าปูไม่มีผิดกับคนอื่น
คือลักษณะเหมือนกับเตรียมการไปตลอดเวลาอย่างที่คุณนัทพงศ์ว่านะคะ
ตกใจไม่คิดว่าผู้ต้องหาจะกล้าไปแทงผู้หญิงก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ก็ยังเอ๊ะทำไมเขาถึงเขาถึงไม่เอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าดู
นานอะพอเมื่อวานเห็นเขาถือกระเป๋าออกไปก็เลยก็เลยแปลกใจ ช่วงนั้น พอตำรวจมาหาก็เลยอ๋อเข้าใจเลย ว่าเหมือนเตรียมการไว้แล้วว่าจะมาทำอะไรอะ เนี่ยค่ะทางด้านความคืบหน้าคดี

ติดตามตัวนายสรายุอย่างใกล้ชิดนะคะ
คาดว่าจะได้ตัวในไม่ช้าส่วนรายละเอียดขอสงวนไว้ก่อน
นี่ค่ะนี่คือคนร้ายที่ตำรวจกำลังต้องการตัวอยู่นะคะ
ส่วนอาการนางสาวพรตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียูนะคะ

เธอถูกแทงด้วยมีดถึงห้าแผลด้วยกันนะคะ